สนุกสนานกลับมาบอกแล้วว่าพักแป๊บเดียวพอแล้ว
ฉันเหมือนแมวน้ำ ต้องร้องด้วย
ต้องปรบมือให้กับสิ่งดีในเบรกนี้ค่ะ
ถูกต้องแล้วนะคะสิ่งดีที่อยากจะนำเสนอคุณผู้ชมก็คือละคร
ละครน้ำดีทางไทยรัฐทีวีของเราละครเรื่องไผ่แดง
เชื่อว่าหลายคนอาจจะได้ติดตามกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะ
เพราะว่าออกอากาศในสัปดาห์ที่ผ่านมาเป็นสองตอนแรกแล้วก็เมื่อคืนนี้ด้วยนะ
แล้ววันนี้นะคะเราก็จะมาเล่าให้คุณผู้ชมฟังต่อ
เพราะว่าละครเรื่องภัยแดงเป็นละครสะท้อนสังคม
ที่ทำให้เห็นภาพความขัดแย้งทางความคิดของสังคมไทยในสมัยนั้นในยุคนั้น
คือเหตุการณ์สมมุติให้มีหมู่บ้านไผ่แดงเป็นเหมือนประเทศไทยขนาดเล็ก
สะท้อนความคิดของคนที่อยากเปลี่ยนแปลงประเทศ
แล้วก็เป็นการนำเสนอแนวทางการต่อสู้กับคอมมิวนิตโดยผ่านหลักธรรมะค่ะ
ข้อเท็จจริงความเป็นไทยนะคะ
จากเราจะได้เห็นเรื่องราวของยุคสมัยนั้นแล้ว
เรายังได้เห็นกลิ่นอายวัฒนธรรมสมัยก่อนด้วยนะ
ยังมีมุมมองความน่ารักของชาวบ้านสอดแทรกมุกสอดแทรกความสนุกสนานตลอดเรื่องราวเลย ครับ
ซึ่งไผ่แดงคืนนี้จะต่อจากคืนเมื่อวาน
ก็คือหลังจากที่สมภารกลางเคลียร์ใจกับแก่นแล้วก็จบด้วยความประทับใจกันไปแล้ว
แต่เหตุการณ์ความยุ่งยากของสมภารกลางกำลังก่อตัวขึ้นด้วยความเชื่อว่า
ถ้าคนเราเนี่ยมีวัตถุตามความต้องการจะไม่ให้เกิดการลักขโมยปล้นชิงตามที่แกว่นกล่าวไว้นะ
สมภารเนี่ยเชื่อว่านายพันธุ์จะสามารถเป็นคนดีได้แต่เหตุการณ์มันก็กลับพลิกผัน
สมภารกลางจะเจอกับเรื่องจุกอกขนาดไหนไม่อยากให้พลาดชมคืนนี้นะคะ
ติดตามกันต่อความเข้มข้นความสนุกสนานรอคุณผู้ชมอยู่คืนนี้สี่ทุ่มครึ่ง
ออกอากาศทุกวันจันทร์และวันอังคารนะจ๊ะ
เข้มข้นมากน่าดูมากอยากให้ดูเป็นละครน้ำดีที่คุณดูแล้ว
คุณจะได้แง่คิดและมุมมองความคิดอะไรกลับมาให้คุณเนี่ยสะท้อนดูตัวเอง ครับ
ภาพก็สวยเรื่องราวก็ดีคุณผู้ชมเป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับใครที่ชอบดูละครนะคะ